เขาก็โพสต์ข้อความสุดประทับใจ

ที่เกิดขึ้นกับผู้โดยสารสายการบิน
ที่ต้องเอาสัมภาระขึ้นเครื่อง

เราเป็นผู้โดยสารเราก็กลัวหนึ่งถูกหรือถูกค้นใช่ไหม
ถูกขโมยสองกระเป๋าแตกพังเสียหายแต่ทีนี้มันเกิดจริง
กระเป๋าแตกพังเสียหายแล้วพอเจ้าของกระเป๋าไปเรียกร้องค่าเสียหาย

ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่สายการบินให้เทปสายมา
บอกคุณซ่อมได้เอาไปซ่อม
ติดยังใช้ได้อยู่เลย บอกว่ากระเป๋ายังใช้ได้อยู่เลย ไหมล่ะคะ โอ้
แล้วก็ให้ค่าเขาเรียกว่าอะไรค่าซ่อมมาเหรอ
เสียหายให้ห้าร้อยใช่ไหมให้สี่ร้อย ให้สี่ร้อยบาท
เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นสุดระทอดใจนะฮะ
ก็ไปดูคลิปนี้กันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะภาพนี้ครับ

กระเป๋าแตกอย่างหนักเลยนะฮะ
ทำเอาโซเชียลร้อนระอุเลย
หลังจากที่คุณป๊อปโพสต์รูปกระเป๋าเดินทางสีฟ้าใบนี้
นี่คือสภาพกระเป๋าที่พนักงานลำเลียงสัมภาระของสายการบินบอกว่ายังใช้ได้
เรื่องนี้คุณป๊อปนำมาโพสต์พร้อมเล่าเรื่องราวว่า
ขอบคุณต้องกัดฟันอีกไหม
ขอบคุณบริการแบบกันเองจาก
เขาโพสต์มาเราก็อ่านตามโพสต์นะ
นกแอร์ที่จะประทับใจจนต้องบอกต่อ
แค่กรุงเทพภูเก็ตกระเป๋าเป็นพันโยนจนแตกเครื่องหมายตกใจตกใจ
แถมในรูปบอกจะชดเชยสี่ร้อย

พนักงานไม่ขอโทษสักคำ

เอาเทปใสมาให้แปะกระเป๋าเอง
ประสบการณ์การบริการด้านการบินเป็นหนึ่งจริงครับ

ตรงนี้แหละฮะที่ทำเอาเจ้าของกระเป๋าเนี่ย

อารมณ์เดือดพุ่งปรี๊ดขึ้นมาทันที
เมื่อพบเจอกับ การรับผิดชอบของสายการบินแบบนี้
เอาล่ะทีนี้ไปดูคลิปนะฮะ
แอร์นะครับสายการบินที่บริการดี
ดอนเมืองกรุงเทพนะครับ

แปะสกอตเทปก็แปะให้อย่างนี้นะครับ

หยิบเทปแบบนี้ไม่ใช่เทปสายนะ
เป็นเทปแบบเหลืองที่เขาไว้ซีนไว้ซิลอะเนาะ
เอามาให้แปะให้ซ่อมเองนะครับ
เรื่องนี้ถูกโพสต์ชาวเน็ตรุมกระหน่ำชื่นชม

ร้องไห้แบบโมโหมาก

ท่านก็โพสต์แสงความคิดเห็นเกี่ยวกับสายการบิน

พี่น่าจะฝากกระเป๋าใบนี้ให้ผู้บริหารเขาใช้ต่อได้เลยนะ
บางคนพิมพ์คำเดียวแต่ความหมายชัดเจน
มีคำอะไรได้บ้างผมเช่นไม่ได้คุณ
คุณสุภานียังจะให้ผมเช่นอีก

ฮัลโหลผู้บริหารทำอะไรกันอยู่คะอะไรเนี่ยนะครับ
เรื่องราวบอกว่าเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
ผู้บริหารสายการบินนกแอร์ได้โทรมาขอโทษ
และจะชดใช้กระเป๋าใบใหม่ให้แล้ว
แต่ให้ไปรับเมื่อกลับถึงดอนเมืองแล้ว
ซึ่งตอนนี้คุณป๊อปยังเที่ยวอยู่กับครอบครัวอยู่ที่ภูเก็ตไงคุณ
แต่ถ้ากลับมาแล้วเขาก็จะได้รับกระเป๋าชดเชย
คุณป๊อปโพสต์แบบนี้ไว้ในโลกโซเชียล
คุณคิดว่าคนในโลกโซเชียลเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง
บางท่านก็บอกแค่กระเป๋าเหรอ

แล้วความเชื่อมั่นต่างล่ะยังไง
ตอนนี้ก็เที่ยวอยู่ภูเก็ตกับกระเป๋าใบพังเนี่ยเหรอคะ
ใช่เขาคงเปลี่ยนแล้วมั้งคุณมันพังครับ

เอาเหรอแล้วคุณว่าใช้ได้ไหม ใช้ใบใหม่แล้วกันเนอะ
เรื่องนี้ก็ต้องรอดูทางสายการบินด้วยนะครับ
ว่าจะออกมาแบบว่าชี้แจงอย่างไรบ้างจะรับผิดชอบอย่างไรบ้างนะครับ